คือก่อนหน้านี้หลายคนไม่ทราบว่าพี่แคนดี้

ขนาดนั้นเลยเหรอคือหลายคนอาจจะมองว่าพี่แคนดี้ก็ทำนู่นทำนี่

จนถึงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเงินเลย
แต่ปรากฏนะคะว่าทุกอย่างก็กลับมาดีขึ้นค่ะ
ซึ่งพี่แคนดี้นะคะยอมรับตรงกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ส่วนหนึ่งที่ปีนี้ที่สามารถพยุงตัวเองขึ้นมาได้นะคะ

ที่ไหนว่าดีที่ไหนว่าปังพี่ไปหมดค่ะ
แล้วเชื่อไหมคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไป
จากไม่มีกินเงินไม่พอใช้โอ้โหพยุงตัวเองได้นะคะ

มีรายได้นะคะเข้ามาจุนเจือครอบครัวค่ะ
รวมไปถึงคุณผู้ชมอีกหนึ่งสิ่งการศักดิ์นะคะ
ซึ่งล่าสุดนะคะพี่แคนดี้ก็เพิ่งไปศักดิ์มานะคะ
เป็นศักดิ์มหายันสิบทิศนะคะ
ยันเก้าดอกคุณผู้ชมด้านหลังตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
มีภาพปู่พญานาคด้วยนะคะเชื่อนะคะว่าท่านจะเปิดขุมทรัพย์ให้เรา

แคนดี้บอกว่ามันปังมากจริง
ทำธุรกิจอะไรไอ้กระเป๋ามือสองอะที่ทำก่อนหน้านี้ก็
ตอนแรกคิดว่าไม่ work ปรากฏไปมามัน work
แล้วก็นี่ต่อยอดหลายสิ่งนะคะ

รถแห่เล็กเนี่ยที่จัดงานตามที่ต่างค่ะ

เอาจริงยุคนี้แล้วผู้หญิงก็ศักดิ์ได้

แต่พอเราถามนะพี่แคนดี้

บานเย็นเพราะว่าแม่บานเย็นเขาค่อนข้างจะเป็นคน

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปฟังโทนเสียงพี่แคนดี้

สักแล้วก็ชีวิตหนูก็ดีขึ้นดีขึ้นนะแม่เนาะ
แล้วก็ทำให้คุณแม่เนี่ย อยู่อย่างสุขสบาย

คิดว่าเราพร้อมที่จะมีองค์ปู่พญานาคอยู่ในตัวเราแล้ว

ศักดิ์แล้วเหมือนท่านช่วยให้เราเย็นลง
เหมือนเราอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำตลอดอะไรอย่างนี้
ทำให้เราแบบใจเย็นลงแล้วก็กลายเป็นว่า

ไปสักมาแล้วเขาเรียกว่าอะไรมันมี
มันเปิดดวงให้ตัวเองนะคะก็ทำกันไป
แล้วก็นี่แหละค่ะพี่แคนดี้เขาฝากบอกนะคะ

ก็แบบใจงามใจดีมัน

ใช่บอกผ่านสื่อไม่กล้าบอกแม่เองนะคะ
เพราะว่าสามารถหาเงินหางานนะคะ

ก็พาแม่บานเย็นไปทำหน้ายังไงล่ะ
มันปังแท้เด้อ ค่ะ